คุณผู้ชมครับเกิดเหตุเรือบรรทุกผู้โดยสารล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

เบื้องต้นมีบรรยายงานผู้เสียชีวิตห้าคนและก็สูญหายจำนวนมากครับ
เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
พันธุ์ตำรวจตรีธนัทแสงอรุณสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยารับแจ้ง
บอกว่ามีเหตุเรือบรรทุกนักท่องเที่ยวล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
หน้าวัดสนามชัยหมู่สิบตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เมืองต้นมีรายงานมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและศูนย์หายหลายราย
จึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ที่เกิดเหตุไปตรวจสอบพบเรือของนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่สองชั้นความยาวสามสิบเมตรกว้างแปดเมตร
จมลักษณะเอียงอยู่ภายในแม่น้ำครับและพบผู้ประสบเหตุจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่จึงได้เร่งช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
นายอนบกุดีพันธ์อายุห้าสิบปีหนึ่งในผู้ประสบเหตุก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร โดยวันนี้เป็นวันงานโฮงานประเพณีทำบุญครูของอิสลามครับ
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีขณะเกิดเหตุอยู่บนเรือพร้อมกับชาวมุสลิมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และมีเรืออีกกว่าสิบลำล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นขบวนครับ
ขึ้นมาจากท่าน้ำที่มัศยิตภูเขาทองเพื่อทำพิธีมุ่งหน้ามัศยิตตะเกียโยคินอำเภอคลองตะเคียน
พอทำพิธีเสร็จเรือต่างก็นำชาวมุสลิมที่เสร็จจากการทำบุญส่งตามจุดต่างๆ
โดยเรือลำที่เกิดเหตุได้ส่งชาวมุสลิมขึ้นที่ท่าน้ำมัศยิตภูเขาทอง
เพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังท่าน้ำของโรงพยาบาลพระนครศรีอายุทยา
ขณะที่เกิดเหตุมีเรือบรรทุกทรายแล่นอยู่ด้านหน้าครับ
เรือดำดังกล่าวจึงหลบเรือบรรทุกทรายแล้วก็ไปชนกับเสาเข็มกลางแม่น้ำที่ตั้งอยู่หน้าวัด
ทำให้เรือลำดังกล่าวนั้นตะแคงแล้วก็จมลงครึ่งลำเรือ
ส่งผลให้มีผู้ที่อยู่บนเรือต่างตกลงไปในน้ำ
ส่วนใหญ่ได้รับการช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอายุทยา
เบื้องต้นรายงานผู้เสียชีวิต ห้า คนและยังคงมี มีผู้สูญหายหลายรายทีเดียวครับ